รอบคัดเลือกวันนี้ค่ะเนติพัฒน์ มูลดานะคะจะพบกับนักหวดจากจีนค่ะลี่เจ้าหยวนนะคะ
ส่วนนักเทนนิสเยาวชนอีก สี่ คนก็จะลงแข่งขันรอบเมนรอในวันที่ สิบ มกราคมนี้ค่ะ